ดูเรื่องราวของวงการกีฬากันหน่อยนะคะสำหรับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย
ตอนนี้เชื่อว่าตั้งหน้าตั้งตารอดูกันแล้วแหละเพราะว่าทีมชาติไทยเราเองก็
ฝึกซ้อมกันไปสองวันแล้วนะคะสำหรับที่จะเตรียมตัวสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
รวมถึงศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพด้วย ซึ่งโค้ชซิโก้เองบอกว่าค่อนข้างพอใจ
ที่สภาพของนักเตะเนี่ยค่อนข้างกลับมาสมบูรณ์แล้วค่ะ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ได้นำนักเตะลงฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่
เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะ โดยการซ้อมเมื่อวานนี้ก็มีเพียงแค่
ธนาชนะบุตรที่แยกซ้อมเนื่องจากว่ายังมีปัญหาบาดเจ็บบริเวณเอ็นข้อเท้า
ส่วนคนอื่นโค้ชซิโก้ก็ให้วิ่งเบาสลับกับสปีด
โดยจำลองสถานการณ์ที่จะต้องใช้กำลังวิ่งในสนามแข่งขันจริง ตลอดจนซ้อมทั้งลูกเตะ
ซึ่งโคซิโก้บอกว่าพอใจนะคะที่ทุกคนสามารถเรียกความฟิตได้ดีขึ้นตามลำดับ
ธนบูลเกษารัฐที่ยังมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงน้ำหนักเท้าได้เต็มที่
ก็มั่นใจบอกว่าช่วงสองสัปดาห์นี้น่าจะเรียกความฟิตกลับมาทันลงสนาม
พบกับออสเตรเลียได้อย่างแน่นอน รวมถึงยังมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมด้วยค่ะว่า
น่าจะช่วยกันเล่นได้อย่างเต็มที่ ก็ข้อเท้าครับข้อเท้าด้านนอก
มันพลิกมันพลิกด้านนอกแล้วมันก็ยังมีแบบอักเสบนิด
ก็ลงได้ครับวิ่งวิ่งได้จ๊อกได้อะไรอย่างนี้เดินปกติครับ
แต่ว่าจะมีบางจังหวะแบบเหมือนถ้ามันแบบ ผิดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
มันก็จะรู้สึกอีกทันครับไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็เกือบสองอาทิตย์
ใช่ประมาณสองอาทิตย์กว่าด้วยเนี่ย ก็ไม่ไม่น่ามีปัญหาเรื่องความฟิต
สำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ก็ได้เรียกผู้เล่นเข้ามา ยี่สิบแปด คนค่ะ
แต่ยังขาดอีกสองคนก็คือนรบดินวิรวัฒโนดม
แล้วก็ทริสตองโดที่ติดภารกิจแล้วก็จะตามมาสมทบในภายหลัง
เปิดบ้านพบกับออสเตรเลียวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ต่อด้วยการป้องกันแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ
ซึ่งจะเปิดฉากในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ